ไปดูความคืบหน้าคดีแอมสายนายกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าแอมเนี่ยในที่สุดก็ยอมรับแหละ

แล้ววันหนึ่งเนี่ยเล่นมากสุดพี่อุ๋ยคิดว่ากี่บาท

แอมพูดเองบอกมากสุดสิบล้านแล้วเอาเงินจากไหน
ลูกแชร์จำนำรถลงทุนไอ้ที่ไปชวนเขามานั่นแหละ
เอาเงินเหล่านั้นไปเล่นนะคะ
โจ๊กมาเปิดเผยนะคะเรื่องของเส้นทางการเงิน
ที่เห็นว่ามีหมุนเวียนในบัญชีของแอมกว่าเจ็ดสิบแปดล้านบาทเนี่ย
ตอนนี้อย่างที่รู้กันว่ามันเป็นเว็บพนันออนไลน์ทั้งหมด
แล้วก็รู้ไปถึงเจ้าของเว็บไซต์หมดแล้ว
ตอนนี้เว็บเหล่านั้นไม่มีความเคลื่อนไหวแล้วนะคะ
แอมยอมรับว่าเล่นการพนันมาตั้งแต่ปีหกสาม
รวมเงินจากกลุ่มเพื่อนวงแชร์วงจำนำรถกลุ่มเงินกู้
บางวันเข้าเว็บเนี่ยยอดเงินที่ใช้ไปเนี่ยสิบล้านบาท

รองออฟอดีตสามีตำรวจของแอมมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องการเล่นพนัน
แต่มีการช่วยเหลือด้านการเงิน
ทั้งกู้เงินจากสหกรณ์ทั้งจำนองบ้านเอาไปให้แอมมาค่ะ

ส่วนวันนี้นายระพีชำนาญเรือผู้ประสานคดีแอมสายนายนะคะ
ก็เดินทางมาที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ให้ข้อมูลกับตำรวจชุดสอบสวน
ซึ่งก็เป็นการให้ข้อมูลคดี สิบสี่ คดีที่เกี่ยวข้องกับแอม
ว่าก่อนหน้านี้คุณระพีได้ข้อมูลมาจากไหนอย่างไร
สำนวนคดีมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ก็มีการให้ข้อมูลกันอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนวันนี้เหมือนจะมีศึกเล็กเกิดขึ้นหรือเปล่า
ตกลงใครคือทนายของแอมกันแน่

คือตอนแรกบอกว่าทนายพัฒน์โดนเท
ไปเป็นทนายอีกคนนึงที่ชื่อชินคุบ
และหลังจากนั้นทนายชินคุบบอกว่าไม่เขาขอปรึกษาเฉย

และแอมบอกแอมพลาดไปแอมเผลอไป
เข้าใจผิดคิดว่าทนายชินคุบเป็นคนของทนายพัฒน์
ก็เลยเซ็นแต่งตั้งใหม่แล้วว่าทนายพัฒน์คือทนายเพียงหนึ่งเดียวของแอม
แต่ล่าสุดจำทนายแม่ได้ไหมคะ
คุณกฤษณะทนายของแม่คุณแตงโมอะนี่จำได้ไหม

เขาบอกเขาคือทนายของแอม

แอมเซ็นแต่งตั้งให้เขาเป็นทนาย

เขาก็รับปากช่วยโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
บอกให้แอมสารภาพกับตำรวจทุกอย่าง

ทนายพัฒน์ ก็เข้าไปเจอกับแอมอีกครั้ง ก่อนที่ตำรวจจะเข้าไปสอบปากคำแอมเป็นครั้งที่ สาม แล้วแอ มก็เปลี่ยนใจ ไม่รับ สารภาพอะไร เลย ปกติแล้ว ขั้นตอนของการเข้าเยี่ยมเนี่ยมันจะ มีใบอนุญาตทนายความ แล้วก็ คำร้อง
แล้วก็ใบแต่งทนาย เขาก็ร้องไห้ก็ยกมือไหว้ว่าพี่อย่าทิ้งหนูนะ ช่วยหนูหน่อยได้ไหมผมก็เลยบอกว่าถ้าจะให้พี่ช่วยก็พี่ขอทราบข้อเท็จจริงก่อน มันเป็นยังไงมายังไงเขา
ก็เล่าให้ฟังเขาก็เลยขอคำแนะนำกับผมว่าหนูจะทำยังไงแล้วก็เขาก็บอกว่าเงินตอนนี้เขาไม่มีที่จะจ้างพี่นะเขาบอกโอ้ย
ที่ผมเข้ามาผมไม่ได้ว่ามันจะมาเอาเงินอะไร

แต่ว่าเราก็ทำไม่ให้ผิดมัญญาติทนายความเฉย

มันก็สุ่มเสี่ยงในการที่

แต่จริงๆผมเองไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเลย ก็หมายความ
ว่าทนายกฤษณะก็คือไปหาแอมไปเยี่ยมแอม เขาบอกว่าเขามีเอกสารว่าแอมเซ็นแต่งตั้งเขาเป็นทนายอะ อ๋อ อ๋อเลยก็เลยเข้าไปได้ แสดงว่าแล้วแอมเขาเซ็นแต่งตั้งไว้กี่ทนายเนี่ยในการเพื่อจะให้ทนายเข้าไปหาเขา ก็เนี่ยก็งงกันไปหมดเลยอะค่ะ ก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ทุกวันเลย เออแต่ว่าหลังจากที่ทนายกฤษณะเข้าไปพบแอมได้ไม่ถึงสองนาทีทนายพัฒน์มา
ทนายพัฒน์เดินถือเอกสารเข้ามาที่ทัณฑสถานหญิงกลางเลย ทีมข่าวก็ถามเหมือนที่พี่อุ๋ยถามเมื่อกี้เลยว่า ตกลงตอนนี้ทนาย ครับ อืม
ของคดีแอมคือใคร ใช่ก็เลยถามว่าตกลงทนายในคดีนี้คือใครกันแน่คะ ทนายพัฒน์มาแล้วนี่เห็นไหม

ทนายพัฒน์บอกเนี่ยวันนี้พี่ก็จะมาเคลียร์ให้รู้เรื่องเหมือนกัน
และตั้งใจจะไปเจอทนายกฤษณะด้วย

แม่บอกไม่เคยนะไม่เคยจ้างทนายกฤษณะมาว่าความให้แอมเลย

ก็มีแค่ทนายพัฒน์คนเดียวนี่แหละที่เป็นทนายของแอม
ส่วนประเด็นเรื่องที่ว่าอาจจะเป็นรองออฟหรือเปล่า
แม่บอกไม่นะรองออฟถือเป็นคนอื่นไปแล้ว

นายกฤษณะเราแม่ไม่ได้จ้างเขาเพราะว่าแม่ไม่รู้เรื่องไม่รู้จักเขาเลยอะไรเงี้ย และญาติคนไหนก็ไม่มีไม่มีได้ว่าจ้างเขาค่ะ มีทนาย พัฒน์แม่แม่แม่มีทนายพัฒน์คนเดียวค่ะรู้จักแต่ชื่อแต่ไม่เคยเห็นหน้าไม่อะไรแม่ไม่ได้จ้างเขาแม่ แม่ ยืนยันได้เลยไม่ใช่ญาตอืม อืมิกับพ่อ
เป็นยังไง ก็เดินออกมาทั้งคู่เลยค่ะแต่แยกกันออกมา
ได้เจอแอมแล้วใช่ไหม เอ้า ไม่ได้เจอเพราะหมดเวลาเยี่ยม
อยู่ข้างในหมดเวลาเยี่ยม ค่ะไม่ได้เจอ
ทีมข่าวก็เลยถามทนายกฤษณะอีกรอบนึง
พี่เป็นทนายให้แอมหรือทนายพัฒน์หรือยังไงกันแน่
แอมเขาเลือกใครแต่ไม่ได้เจอแล้วจะทำยังไง
ทนายกฤษณะบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าตอนนี้ผมยังเป็นทนายของแอมอยู่อีกไหม
แต่ถ้าแอมไม่ต้องการผมแล้วเนี่ยผมก็จะไม่ยุ่ง

ผมพร้อมที่จะยกเลิกใบแต่งตั้งทนาย

แล้วทนายพัฒน์ได้เจอกับทนายกฤษณะหรือเปล่าเมื่อกี้เข้าไป

ทนายพัฒน์บอกอ๋อเจอเจอเจอสิเจอ แต่ไม่มีอะไรจะคุยกับเขา
แต่ไม่คุย อืม เออก็ไม่มีอะไรจะคุยกับเขา แล้วก็หยิบเอกสารฉบับหนึ่งขึ้นมายืนยันบอกนี่ค่ะ ดูเอกสารฉบับนี้นะคะ พี่คือทนาย ว่ายังไง

วันที่ สิบหก พฤษภาคมเขียนบอกว่าข้าพเจ้าประสงค์ให้ทนายความข้าพเจ้าเพียงผู้เดียวคือนางสาวธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์เป็นทนายความของข้าพเจ้า
แล้วก็มีลายมือชื่อของแอมเซ็นเอาไว้
ทนายพัฒน์บอกว่าไงรู้ไหมคะ ว่ายังไงครับ
น่าจะแยกแยะไม่ออกว่าเอกสารอะไรเป็นอะไรบ้าง
ก็เลยเตือนไปแล้วล่ะว่าเออให้ระมัดระวัง
และอย่าไปยินยอมออกมาเจอใครง่ายถ้ามีใครขอเข้าพบ
ถ้าไม่ใช่เธอที่เป็นทนายหลักณตอนนี้ เขาบอกเขาเขาบอกวันนั้นเขาบอกกับพี่ที่วันที่สิบหกอะเขาบอกว่าอยู่ดีๆก็เข้ามาแล้วก็เสนอบอกว่าขอ ก็มาขอถามมาคุยแล้วก็บอกว่าขอร้อยหนึ่ง ขอคิดค่าจ้างร้อยหนึ่ง แต่พี่ก็ไม่อยากยุ่งอะไรมาก ไม่ใช่ร้อยหนึ่งนี่เป็นค่าปรึกษาหรือว่า
ไม่ใช่เขาคิดค่าจ้างว่าความร้อยหนึ่งแต่แอมบอกว่าแอมไม่มีเงิน ก็เท่ากับว่าแอมปฏิเสธว่าคำเสนอคำสนองไม่ถูกต้องตรงกันสัญญาไม่เกิดแต่ว่าที่เขาเซ็นไปเพราะเขาไม่ทราบ

ถึงท่านผู้บัญชาการเรือนจำเหมือนกัน

ใครเอาอะไรมาก็เซ็นหมดเดี๋ยวคงจะต้องไปสอนหน่อย

เร็วนี้อาจมีหมายจับเซอร์ไพรส์ใหญ่
หมายจับอีกหนึ่งคนสำคัญที่มีความเกี่ยวข้องกับแอม
ความเป็นไปได้ ห้าสิบ ห้าสิบ วงเล็บ
รู้แล้วถึงกับต้องร้องวาก

สัปดาห์หน้าเขาบอกอาจมีเซอร์ไพรส์ใหญ่